อะเนาะเพราะว่าเจ้าตัวบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ย
ผมไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยครับ
มันทำให้ผมเนี่ยอึดอัดใจอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชม
ก็ถือโอกาสอัปเดตเรื่องราวที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้ค่ะ
โตเนี่ยเคลียร์ชัดแล้วนะว่าทุกอย่างเนี่ยได้บอกเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว
มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
ทำให้ตอนนี้หนุ่มโตยอมรับเลยว่าโล่งใจแล้ว
และถ้าหลังจากนี้ต้องมีการร่วมมือในส่วนใดนะโตบอกผมยินดีครับ
เรื่องราวน่าปวดหัวคุณผู้ชมจบไปแล้ว
อัปเดตนะอัพใจเรื่องชีวิตกันนิดนึงดีกว่านะคะ

เราแอบเห็นนะคะว่าเรื่องความหวานคู่นี้เขาไม่เบาเลยนะ
เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ติ๊กต๊อกเหมือนกันนะ

บอกเลยว่าทุกอย่างมันลงตัวมากกับชีวิตครอบครัวนะคะ
แล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะกับตอนที่แฟนหนุ่มนะคุณผู้ชม
ทุกอย่างเลยยังน่ารักเหมือนเดิม
เห็นแบบนี้น่ารักหวานเจี๊ยบแบบนี้
ทางบ้านอย่างเราก็อยากแหมเห็นเหลือเกิน
คือเรื่องของชาวบ้านเขานะแต่เราแม่ชอบจริง
โตน้อยไบร์ทน้อยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ค่ะจะมากันสักทีนะคะ
ฟังคำตอบจากหนุ่มโตกันค่ะ
เราคิดว่าเราใช้เวลานี้ทำงานก่อนนะครับ
ก็ขอบคุณที่ถามถ่ายกันเข้ามาเรื่องลูกนะครับ
ก็ ทำงานก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ลูกมาพร้อมความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากครับ
แล้วก็มาพร้อมความเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากครับ

ผมคิดว่าเราต้องพร้อมมากในทุกด้าน
มีการถูกเร่งจากครอบครัวบ้างไหมคะ อ่า
ถ้าเกิดถ้าคุณถือโอกาสฝากรายการกับคุณแม่

รู้เลยว่าความสุขของผู้ใหญ่คือการอุ้มหลาน
ได้รับความกดดันอยู่ทุกวันครับ
นิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นนักข่าวไม่ได้เลื่อนตามนะคะหรือว่าไฮดรอลิกอะไรนะคะมันอยู่บนเรือคุณผู้ชมค่ะแล้วมันก็ไหลไปตามแม่น้ำคุณผู้ชมจะบอกว่าเรื่องมีลูกเนี่ยมีแน่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะจากคนนิดนึงก็แล้วกัน
เห็นคุณแม่คุณโตเขามีความสุขเวลาอุ้มหลานไงแป๊บนึงเดี๋ยวมาแน่จากคนเขาพร้อม
นะเห็นเขาทำอะไรนะช่องยูทูปด้วยกัน
ค่ะ น่ารักดี อบตชื่อช่องเขาว่าอบต.